ความน่ารักของบ้านนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ความน่ารักของบรรดาเพื่อนรักของเหล่าซุปตากันหน่อยดีกว่านะคะ
นอกจากอวดมุมพิเศษอะไรต่างแล้วสัตว์เลี้ยงแสนรักเขาก็ต้องมาเหมือนกันนะคะ
คือใหม่เนี่ยชอบน้องหมามากเป็นชีวิตจิตใจเลยมีพันปอมตั้งสามตัวนะคะ
พอล่าปาเต้แล้วก็แพรนวลนะคะอีกตัวหนึ่งที่ฉันชอบมากเอ็นดูคือเป็นพันธุ์หายาก import มาจากเกาหลีค่ะ
ตัวนี้คุณฟังชื่อเขาซิรินมุ่งมั่นไม่ต้องหา เรียกอีกทีเวลากินข้าว เวลาเรียก
ขอจานซิรินมุ่งมั่น ชื่อสั้นเรียกว่าน้องซิรินเป็นหมาพันธุ์อิตาเลียนเกรฮาว

แต่ความน่ารักของสัตเลี้ยมันตีมูลค่าไม่ได้หรอก

แล้วคือเห็นภาพที่เห็นคลิปในอวดลงโซเชียล
แล้วก็มีทั้งถ่ายแบบคู่กันกับสาวใหม่ด้วยนะ
ความมุ้งมิ้งเข้ากันเข้ากันแล้วก็มีความน่ารัก

จากน้องซิรินมุ่งมั่น มากันที่น้องไข่หวานกันบ้างนะคะ
เป็นนกแก้วสีสันสวยงามเลยของคุณพีคพัทรัสยาคุณผู้ชมค่ะคือ

เรียกว่าบอกเลยนะคะว่าน้องไข่หวานเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดสุด
ไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณพีคนี่เหน็บเอวไปด้วยทุกที่เลยนะคะ
มีทั้งเป็นเพื่อนขับรถด้วยนะเป็นเพื่อนไปทำงานก็ได้ด้วย
บางครั้งไปทำงานเข้ากองนักแสดงนะก็ได้ทำความคุ้นเคยกัน
ก็เล่นกับเจ้าไข่หวานนี่แหละบอกเลยว่าไข่หวานเนี่ยสร้างรอยยิ้ม
แล้วก็เสียเฮงฮานะให้หลายคนเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเออน่ารักดีเหมือนกันนะ
พักนี้เขาฮิตเหมือนกันนะการเลี้ยงนกตะแก้วแบบสีสันสวยงาม
คือฝึกแล้วก็ให้นางบินแล้วให้นางกลับมา
ก็เคยเจอเหมือนกันไข่หวานพูดได้ด้วยนะ
พูดว่าอะไรแจ๊คแจ๊ค แซวเล่น

มาที่กระแตอาสยามกันบ้างดีกว่า

บอกเลยว่าตัวนี้แหละเป็นเหมียวตัวโปรดนะคะ
ชื่อว่าน้องยู่ยี่
ไม่ต้องสงสัยทำไมถึงชื่อยู่ยี่
ก็ดูผิวหนังสิยืน เออนะคะ ย่นของเขา
ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างมีรา

ดิฉันสอบถามมาต้นต้นถ้าใครจะเลี้ยงพันธุ์นี้

แต่ว่าถ้าได้มาเลี้ยงแล้วก็รักทุกตัว

เลี้ยงเขาแล้วก็ไม่ให้เลี้ยงเป็นแฟชั่นนะคุณผู้ชมนะ

นี่ค่ะเอาตามบ้านนี่แหละค่ะ
ให้ดูภาพแรกก็นี่แหละสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมไม่ได้ไล่ตาม ไม่ใช่ จ้ะต่อด้วยเนี่ยค่ะตัวเงินตัวทองที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ คือต้องบอก ไส้เดือนบ้านเขาตัวใหญ่มากเลยงูเชอรี่
ว่านะคะแน็กชาลีนี่เขามีความสามารถพิเศษนะคะคุณผู้ชม
มในการสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงนี่สารพัดเลย

กลัวมากเลยแต่แน็กแบบโอ้โหรักแล้วก็เลิฟมากแล้ว
ตัวเงินตัวทองนกแก้วงูเหลือมยักษ์
เรียกว่าสารพัดสัตว์จริงคุณผู้ชม

มีเลี้ยงอะไรกันบ้างจัดไปจ้า
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม กลับบ้าน เอาไปวิ่งลูก แจ็คไปทำอะไรตรงนั้น ไม่ใช่

ใช่มันคือพูดไม่ถูกแล้ว

ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่นะคะ
หนูบ้านจิ้งจกตุ๊กแก่แมงสาบ

แน็กชาลีเนี่ยดิฉันอยากให้ไปอยู่สวนสัตว์นะคะ
เพราะว่านางจะสามารถสั่งสัตว์ได้ทุกตัว

ไม่ใช่แจ๊กกะลีนอย่าเพิ่งมา ไม่อย่าไปนับว่า
ฉันชอบนะว่าเขาเดบิวต์สัตว์
เขาให้แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไปกับเขาได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะ